สำคัญประเด็นล่าสุดนะคะว่ากันด้วยเรื่องขอนไม้กับชาวประมง

คือถ้าจะพูดกันแบบตรงไปตรงมาพูดกลางก็คือ
สสเต้เขาก็มีความพยายามมาก
ในการลงพื้นที่เกือบทุกวันไปหาภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อไขข้อสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณแตงโม
แต่ว่าคลิปภาพนี้ที่มีการตั้งโต๊ะแถลงแล้วบอกว่านี่ไง
เป็นภาพช่วงเวลาที่คุณแตงโมตกเรือแล้วว่ายน้ำอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา
มีลุงหาปลาพายเรือไปใกล้แล้วไม่ช่วย
ประเด็นนี้โอ้โหยังพูดถึงจนทุกวันนี้
เพราะว่าคุณลุงออกมาแสดงตัวแล้วว่า
ผมเองลุงนิตคืนวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ผมเอง
แต่สิ่งที่ลอยน้ำอยู่ไม่ใช่คน ไม่ใช่คุณแตงโมแต่คือขอนไม้ อืม

ตกลงแล้วคืออะไรกันแน่สสเต้บอกว่าขอให้ข้อมูลใหม่
ผมดูภาพอย่างละเอียดมากขึ้น ขยายภาพแบบชัดๆใกล้ๆมากขึ้น เออ

ตกลงนี่คือคุณแตงโมนั่นแหละเกาะขอนไม้อยู่
แต่ลุงหาปลาที่พายเรือไปอะไปไม่ทันถึง
คุณแตงโมจมลงไปในน้ำซะก่อน
ลุงหาปลาไปถึงมันเลยเหลือแค่ขอนไม้
มันก็คือขอนไม้แต่ว่าคุณแตงโมเกาะอยู่อย่างนี้หรอ
แต่คุณตังโมล่วงลงไปแล้วจมลงไปแล้ว
ดังนั้นลุงหาปลาพอไปถึงเลยเหลือแค่ขอนไม้ไง

ใช่ค่ะเช้าวันนี้สสเต้โพสต์ข้อความเรื่องนี้ล่ะค่ะ
แล้วก็บอกว่าดูคลิปหลายรอบ
น่าจะเป็นขอนไม้แล้วคุณแตงโมเกาะมาด้วย
ช่วงเวลาคือสามทุ่มสามสิบหกนาทีถึงสี่ทุ่ม
ช่วงนั้นกระแสน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาไม่แรงมาก
แต่ว่าตอนที่คนหาปลาพายเรือไปถึงมันเหลือแค่ขอนไม้แล้ว
เพราะคุณแตงโมคงไม่ไหวแล้วแล้วจมลงไปในน้ำ
แล้วน้ำมันลึกโอ้โหเจ็ดถึงยี่สิบเมตร
มันก็เลยไม่สามารถที่จะช่วยได้เพราะกว่าจะไปถึงเหลือแค่ขอนไม้แล้ว
ทีนี้ค่ะสสเต้บอกว่าจากประสบการณ์ตรงนะคะ
เคยล่องข้ามแม่น้ำน่านและคลองส่งน้ำเป็นชั่วโมงข้ามฝั่งได้นะ
ลูกมะพร้าวแห้งสองลูกหรือห่วงยางเล็กอะอันนี้ได้
ดังนั้นถ้าเกาะขอนไม้ก็น่าจะเป็นไปได้เขามองแบบนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะอย่างที่คุณภาคภูมิพูดไปสั้นๆว่าสสเต้เขาประกาศแล้วนะคะว่า
ขอยุติการค้นหาหลักฐานในคดีการเสียชีวิตของคุณตังโม
บอกว่าคดีแตงโมได้ทำหน้าที่ผู้แทนและภาคประชาสังคมมาพอสมควร
พยานหลักฐานประกอบข้อสังเกตต่างๆเป็นพยานที่จะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมยุติธรรมต่อแตงโม
นี่นะคะ ก็หลังจากนี้คงเป็นหน้าที่ของตำรวจและเจ้าหน้าที่ ครับ
ตอบสังคมให้สิ้นสงสัยนำคนผิดมาลงโทษ
จะไปทำหน้าที่ผู้แทนของประชาชนตามเดิมค่ะ
เตรียมเปิดศูนย์ช่วยเหลือผู้ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม
จากกระบวนการยุติธรรมภักดิ์ไทยศรีวิลัยเร็วนี้
แต่ก็ทิ้งท้ายว่าถ้ามีเหตุไม่ชอบมาพากลคดีแตงโม
จนทนไม่ไหวนะก็เรียกร้องมาได้เสมอ
แล้วก็มีการโพสต์ขอโทษลุงนิด เออ
ลุงที่พายเรือหาปลานะคะครับ
โพสต์ว่าขอโทษนะ ถ้าผมทำให้ประชาชนเข้าใจลุงผิด
ผมไม่มีเจตนาส่วนเรื่องคดีแล้วแต่ลุงนะ
เพราะว่าลุงแจ้งความดำเนินคดีกับสสเต้ใช่ไหมคะ

สสเต้เลยโพสต์ว่าส่วนคดีผมแล้วแต่ลุงนะ
ผมไม่โกรธเพราะลุงนิตคือประชาชน

หลังจากนั้นช่วงบ่ายนะครับสสเต้พี่เต้พระรามเจ็ดก็เปิดแถลงข่าวเรื่องการยุติบทบาท
การติดตามเรื่องคดีของคุณแตงโมเขาใช้คำว่าชั่วคราวใช่ไหม

นี่ฮะที่สภานะครับทุกผู้ชมครับ
โดยบอกว่าก็มอบคลิปวงจรปิดนะมอบหลักฐานต่าง
ประเด็นสงสัยกว่ายี่สิบประเด็นในคดีนี้ให้กับตำรวจไปเรียบร้อยหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นคงต้องรอเวลาในการที่ตำรวจเนี่ยจะทำหน้าที่ต่อไป
ฟังเสียงคุณมงคลกิจหน่อยนะฮะ
ว่ายุติหมายความว่าเราแบ่งพื้นที่ว่าง

เขาเรียกว่าเราก็ระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเราก็เหนื่อยนะ
ไม่ใช่ไม่เหนื่อยบวกกับก็มีคนอะไรนะ
คุณศิระไปแจ้งความดำเนินคดีฮะ
ก็ทำให้รู้สึกว่าเออ เราอุตส่าห์ทำงานมาตั้งเดือนหนึ่งเนาะ
แทนที่จะมาช่วยกัน ก็มันก็รู้สึกท้อนะ
สมมุติถ้ามีใครมา ขัดโคงขัดขวางในการทำทำงานให้กับพี่น้องประชาชน
มันก็แม้มันจะไม่เยอะแต่มันก็ทำให้คนเราท้อได้
พี่เป็นมนุษย์คนธรรมดาทั่วไปนะฮะมีความรู้สึกนึกคิด
ถ้าพี่ศิระเนี่ยรวมทีมมามาช่วยคดีในการหาข้อมูลเพิ่มเติม
หลังจากที่พี่ทำมาแล้วหนึ่งเดือนเนี่ย พี่แฮปปี้มาก
เมื่อวานนี้เขาท่านยังไม่ได้ดำเนินคดีนี่เพราะว่าหลักฐานยังไม่ครบถูกป่ะ
และอีกอย่างคือการดำเนินคดีหมินประมาทมันไม่ใช่ดำเนินคดีได้ง่าย
หนึ่งคือจะต้องมีการกล่าวให้ร้ายโดยตรง
แล้วก็ชัดเจนว่ากล่าวให้ร้ายใคร ซึ่งพี่ไม่เคยพูดถึงเลย
พูดเหมือนตัดเพาะเหมือนท้อยังไงก็ไม่รู้

แต่คนก็ให้กำลังใจสสเต้เยอะนะ
ที่พยายามโอ้โหลงพื้นที่ได้คลิปมาเป็นร้อยคลิป
ใช่ คุณวันอยู่บำรุงสสพรรคเพื่อไทยวันนี้โพสต์บอกว่า
อาจจะเป็นเพราะว่ามีมาตราหนึ่งของการทำหน้าที่สอสอหรือเปล่า

มาตราหนึ่งห้าแปดเรื่องการไปก้าวไก่การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่รัฐไม่ได้
อะไรประมาณเนี้ยแล้วคุณศิราจะไปฟ้องอะ

แล้วก็ไปช่วยลุงนิดเรื่องจะฟ้องคุณเต้อะไรอย่างนี้

ตอนนี้ก็เลยขอยุติบทบาทก่อนนะครับ
ส่วนเรื่องการขอโทษไปยังลุงนิตที่ทำให้ได้รับผลกระทบนะครับ
สสเต้บอกว่าหลังจากนี้หากลุงนิตอยากให้ตัวเขาเข้าไปขอโทษ
เขาก็ยินดีจะไปหานะฮะ
และถ้าลุงนิตได้รับผลกระทบหนักในเรื่องนี้
จนไม่สามารถทำมาหากินได้ตามปกติ
ก็พร้อมที่จะพูดคุยเรื่องการรับผิดชอบค่าเสียหายด้วย
ฟังดูนะฮะตรงนี้ การหาข้อมูลหลักฐานบางทีเนี่ย
มันจะไปกระทบคนนู้นคนนี้บ้าง แต่ไม่มีไม่เราไม่ได้มีเจตนาที่จะไปกระทบกระทั่งใครแล้วเราก็ไปว่ากล่าวให้ร้ายใคร อย่างอย่างเช่นลุงนิดอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะไป ให้ร้ายเขาไม่เคยคิด ซึ่งผมเองก็ต้องตอบว่า
ผมขอโทษลุงนิดนะฮะถ้าทำให้พี่น้องประชาชนบางส่วนเนี่ย เข้าใจลุงนิดผิด กว่าลุงนิดจะเห็นมาเขาก็หล่นน้ำไปแล้วเพราะตรงนั้นน้ำลึกตั้ง ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร
ซึ่งแกก็อาจจะพายเรือขับมาแล้วมองไม่เห็น
ซึ่งก็เป็นสุดวิสัยในสิ่งที่มันมองไม่เห็นเพราะมันมืด
ถูกไหมไม่ใช่ความผิดลุงนิด
ถ้าทำให้เขาเกิดผลกระทบกับตัวเขา
ก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนด้วยว่า
มันไม่มีใครหรอกที่สมมุติถ้าเห็นจริงแล้วจะไม่ช่วยคน

ลุงหาปลาเนี่ยผมสั้นผมยาว
เท่าที่ทราบคนที่เป็นผู้ชายปากเบ็ด

พี่ก็ไม่อยากทำงาน อืมก็ดูตัดพ้อแหละเนาะ อืมแต่คือลุงนิดแกก็บอกว่าแกได้รับ ถูกวางตะปูเรือใบเลย
ผลกระทบเยอะจริงๆลูกสาวแกก็ได้รับผลกระทบด้วยแกถูกสังคมตำหนิต่อว่ากลายเป็นตกเป็นจำเลยของสังคมหาว่าลุงแกไม่ยอมช่วยอะไรแบบนี้ลุงนิด
ยืนยันว่ายังไงก็จะดำเนินคดีนะคะ
นิตก็คือนายวินิตรีปัญญาอายุห้าสิบสามนะคะ
ก็คือคนที่พายเรือหาปลาตามคลิปภาพเมื่อสักครู่นี้
ลุงนิตพร้อมด้วยนายศิระเจนจาคะค่ะ
ไปที่สถานีตำรวจภูทรเมืองนนทบุรีนะคะ
มีการยื่นเอกสารแต่งตั้งทนายความ
มีการให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจ
และแจ้งข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณาดำเนินคดี
กับสสเต้มงคลกิจนะคะ
ลุงนิตบอกว่าการที่สสเต้โพสต์เฟซบุ๊กขอโทษ
มันดูไม่ค่อยจริงใจหรือเปล่า
ถ้าจะขอโทษก็ต้องมาขอโทษกันต่อหน้า
มาเจอหน้ากันอยากให้มาเจอกันคุณมงคลกิจเขาบอกว่าเขาก็พร้อมไปนี่ใช่ไหม
ส่วนคลิปที่เผยแพร่ออกไปประชาชนเข้าใจลุงผิดเยอะมากเลย
แถมเมื่อวานตอนเจอหน้าสสเต้
สสเต้ยังอ้างว่าลุงไม่ใช่คนในคลิป
แต่ลุงยืนยันว่าเป็นคนในคลิปจริงใช่
ถามชาวบ้านแถวนั้นก็ได้ยืนยันว่าไม่เคยรับเงินใคร
ตั้งแต่เกิดเหตุสสเต้ก็ไม่เห็นติดต่อมาคุยกับลุงเลยสักครั้ง
ตัวเองก็ไม่คิดว่าจะมามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีใหญ่ระดับประเทศแบบนี้นะ
เพราะนี่คือแค่ขอนไม้ลอยน้ำไปติดตะข่ายหาปลาจริง
แต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นตอนนี้สภาพจิตใจของคนในครอบครัวย่ำแย่มาก
ลูกสาวคือเครียดเลยนะเครียดจนป่วยเลยนะคะ
สิ่งที่ลุงอยากได้ตอนนี้ก็แค่คำขอโทษนั่นแหละ
อยากให้มาขอโทษอยากให้ออกมาอธิบายไม่ให้ประชาชนเข้าใจผิด
ก็คือไม่ต้องมีกระเช้านะไม่ต้องมายกมือไหว้นะ
ไม่ต้องไหว้สวยรวยกระเช้าแค่มาตัวเปล่ามาขอโทษก็ปลื้มใจแล้ว
คือก่อนหน้านี้ลุงนิดแกบอกว่าแกกังวลไงคะว่าเอ๊ะ
คือสสเต้แกเป็นสอสอลุงนิดก็ประชาชนคนหาปลาคนนึง
กลัวจะสู้ไม่ไหวแต่ตอนนี้ไม่กลัวแล้ว

แต่ถ้าสสเต้ติดต่อมาขอเจอก็พร้อมจะเจอ
ติดต่อมาตอนไหนก็พร้อมจะเจอทันทีค่ะ
คือมวยถูกคู่คนดูถูกใจ
ช่วยเหลือประชาชนนะเป็นป่า
โพสต์ขอโทษเนี่ยหล่อมาก
แต่การบรรเทาความเสียหายของ ผู้เสียหาย
เนี่ย ได้บรรเทาหรือยัง ยังแต่คนโพสต์หล่อหล่อมากขึ้นด้วย ที่เขาบอกว่าถึงลุงจะแจ้งความไปเขาก็ไม่โกรธเขามีสิทธิ์โกรธ
คือมันเป็นบ้านเมืองเรามันมีกฎกฎหมายเนาะ

ไม่ใช่สอสอแล้วจะทำอะไรก็ได้
นะนะแล้วก็อำนาจหน้าที่มีอะไรให้ให้มาอ่านรัฐธรรมนูญด้วย
แต่สุดท้ายลุงนิดแกก็เซ็นใบแต่งทนายความเรียบร้อยนะคะ
ตอนแรกเหมือนกับว่าจะฟ้องแค่สสเต้มงคลกิจใช่ไหมคะ

ไปไปมาบอกว่าจะฟ้องเพิ่มอีกสามคน
อาจจะหมายถึงคนที่ร่วมตั้งโต๊ะแถลงข่าวคนในพรรคของสสเต้อะ

ปรึกษากับทีมทนายความ สัปดาห์หน้าจะดำเนินการฟ้องที่ศาลจังหวัดนนทบุรีค่ะ ครับอ่า

ท่านผู้ชมครับที่สสมงคลกิจเคยบอกว่าอยากจะส่งคลิปจากกล้องวงจรปิดอะ

เรือหาปลาคนไหนว่ายังไงไปให้โปรดิวเซอร์ชื่อดังโปรดิวเซอร์ยุงช่วยดูด้วย

อยากให้ช่วยดูให้หน่อยเนี่ยวันนี้เราก็เลยไปหาก่อนเลยนะฮะ
โปรดิวเซอร์ยุงนะครับท่านผู้ชมครับ
เกี่ยวกับเรื่องของภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วยเลยนะครับ
โปรดิวเซอร์ยุงก็คือคุณพยุงศักดิ์เสริมสันติวานิช
ซึ่งเชี่ยวชาญด้านเรื่องการตัดต่อคลิปวิดีโออะไรพวกนี้

ซึ่งตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
พอเอาภาพจากคลิปของสสเต้ตรงนี้นี่นะฮะ
ที่บอกว่าเป็นขอนไม้แล้วคุณแตงโมเกาะลอยอยู่เนี่ย
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทียี่สิบสี่กุมภาพันธ์ ซูม
ไปที่วัตถุนั้นเก้าร้อยเท่า โดยทั่วไปปกติโปรแกรมตัดต่อ
จากนั้นลดค่าสีจากร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์
เพื่อให้ภาพเป็นโทนขาวดำแล้วก็ทำการเพิ่มแสง
เพื่อไม่ให้วัตถุพื้นหลังกลืนกันสุดท้ายก็คือ
เพิ่มสีดำให้วัตถุมันเข้มขึ้นจะได้เห็นวัตถุชัดขึ้น
ซึ่งการวิเคราะห์ภาพวงจรปิดตรงนี้นะครับ
หลังจากทำการขยงขยายอะไรอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ตรวจสอบด้วยโปรแกรมตัดต่อเนี่ยโปรดิวเซอร์ยุงบอกว่า
สิ่งที่เห็นน่าจะเป็นวัตถุบางอย่างไม่ใช่สิ่งมีชีวิต
ส่วนประเด็นวัตถุลอยถวนน้ำเออมันลอยถวนน้ำได้ไม่ได้อย่างไร
แบบไหนยังไงเนี่ยโปรดิวเซอร์ยุงบอกว่า
คือถ้าให้วิเคราะห์เรื่องลอยถวนน้ำอย่างละเอียดอันนี้มันก็ยากอยู่เหมือนกันนะ
ตอนแรกเราก็เราก็คิดเห็นเหมือนกันเพราะว่าเอ๊ะใช่น้องตกน้ำหรือเปล่า
อะไรประมาณนี้นะครับวินาทีแรกๆที่เราวิเคราะห์ไปก็คือ
เออแปลกจริงๆก็ต้องยอมรับแต่พอเราดูไปสักระยะหนึ่งเนาะ
เราก็เห็นตรงกันว่าจากจากผมที่ผมรู้สึกว่า อืม ไม่น่าใช่
เพราะว่ามนุษย์เราถ้าตกน้ำจริงๆเนี่ยนะครับ ไม่น่าจะว่าย
แล้วขอความช่วยเหลือได้นานกว่า สามสี่ นาที คิดจากตัวเองเนอะประมาณนี้แหละครับ
ก็คือดูจากบริบทแวดล้อมของของคลิปที่เกิดขึ้น

ใช่ครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยสักระยะหนึ่งเนาะก็
วัตถุประหลาดเนี่ยก็วางเหมือนเหมือนทวนน้ำมาเนอะประมาณเนี้ย

เพราะเราไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นกระแสน้ำจริงตรงนั้นนะครับ